เครื่องลูกปัดที่เป็นเครื่องแต่งกายโนรานั้นจะใช้ลูกปัดหลากสีขนาดเม็ดเล็กๆนำมาเรียงร้อยให้เกิดลวดลายซึ่งใช้ลูกปัดจำนวนมาก
โดยลายพื้นฐานที่ใช้ในการร้อยชุดโนราคือลายลูกแก้วซึ่งบางครั้งก็เรียกว่าลายขนมตัดหรือลายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ซึ่งเป็นลวดลายที่ทำให้เครื่องแต่งกายโนรามีความสวยงาม มีมิติ และถือเป็นลวดลายพื้นฐานลายแรกที่ช่างร้อยลูกปัดจะต้องฝึกฝน เพื่อต่อยอดเป็นลวดลายอื่น ตามวิธีการสร้างสรรค์ของแต่ละคน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน